เรื่องราวของสถานการณ์โควิดบ้างคุณผู้ชม

แล้วคนบันเทิงเนี่ยก็มีเรื่องราวที่ช่วยเหลือกันอยู่ตลอดนะฮะ
อย่างเช่นนักแสดงตลกคนนี้พี่เอ๋เชิญยิ้ม
เป็นอีกคนนึงที่ต้องบอกว่ามีจิตอาสาที่ดีมากนะ

ไปช่วยรับส่งศพผู้ป่วยโควิดแบบไม่คิดเงินเลยนะฮะ
พี่เอ๋เชิญยิ้มเนี่ยฮะนักแสดงตลกชื่อดังเนี่ย
เป็นคนบันเทิงจิตอาสาที่ช่วยเหลือพี่น้องคนไทยมาโดยตลอด
ก่อนหน้านี้หลายคนน่าจะทราบดีว่าพี่เอ๋เนี่ยก็ร่วมเป็นจิตอาสา
ช่วยเก็บศพช่วยล้างป่าช้าอะไรแบบนี้

พอสถานการณ์โควิดมาแบบนี้หลายครอบครัวก็ต้องแบบตกระกำลำบากใช่ไหมฮะ
ครอบครัวไม่มีแม้กระทั่ง เงินเผาศพ
ซึ่งพี่เอ๋เนี่ยก็เพื่อนสมาชิกกลุ่มเพจสัปเหร่อเนี่ย
กลุ่มเพจสัปเหร่อเจอผีเนี่ยเขาก็เข้าลงไปช่วยพื้นที่กันเต็มที่เลยนะฮะ ใช่ ทุกคนเลย
ตอนนี้ก็ยังไปช่วยอยู่เป็นการช่วยแบบส่งศพฟรีทั่วประเทศ
มีอาสาสมัครตอนนี้ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ย
รวมแล้วเนี่ยห้าสิบคัน โดยมีกฎเหล็กข้อหนึ่งโอ้โ ฮ
ก็บอกอย่างนี้ว่าห้ามรับเงินคนจนแม้แต่บาทเดียวนะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่เอ๋กันหน่อยครับ
ผมแค่ไปส่งไปรับกับคนที่เขาไม่มีจริง
แล้วก็ศพเป็นโควิดซึ่งแบบว่าไม่มีเงิน
ไม่มีเงินจริงไม่มีเงินในการจ้างรถไม่มีการจะกลับบ้าน
เหมือนกับเราได้เห็นนะได้เห็นคนที่เขาทุกข์
แล้วก็มีความสุขที่ว่าเราได้ช่วยกับคนที่เขาทุกข์จริงๆ
ก็เป็นอีกคนนึงที่ช่วยเหลือมากจริงนะฮะ
แล้วต้องบอกนะคะว่าพี่เอ๋เนี่ยไม่ได้ช่วยแค่คนตายนะคุณผู้ชม
คนเป็นแกก็ช่วย พี่น้องคนไหนลำบากเนี่ยแกก็หาทางช่วยเหลือตลอด ค่ะ
ลงพื้นที่ไปตลอดเลย เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมลงพื้นที่บ่อยๆ
ตัวเองติดโควิดเออพี่เอ๋เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ว่าตัวเองเพิ่งติดโควิดไปเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมา
นะฮะแล้วก็เพิ่งจะหายดีไม่เมื่อกี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
พอหายแล้วหยุดไหมไม่หยุดครับ
ลงพื้นที่เนี่ยไปช่วยเหลือพี่น้องที่ลำบากกันอย่างต่อเนื่องเลย
แต่พี่เอ๋ฝากบอกนะแฟนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เพราะว่าตัวเขาเองดูแลตัวเองดีที่สุด
ตรวจภูมิคุ้มกันมาล่าสุดบอกว่าบอกว่าภูมิสูงปรี๊ดเลย
นะและอีกสองเดือนก็เห็นว่าน่าจะได้โอกาสที่จะได้ฉีดวัคซีนแล้ว

พี่เอกก็บอกนะว่าตอนที่รักษาโควิดอยู่เนี่ย
ตัวเองเป็นผู้ป่วยสีเขียวอาการไม่หนักมาก
รักษาตัว สิบสี่ วันก็กลับบ้านได้นะฮะ

สำหรับใครที่มีจิตกุศลอยากจะมีกำลังเหลือกำลังทรัพย์เหลือมากพอ

ติดต่อไปที่เพจสับเปลอเจอผีได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะโอ้โหน้ำจิตน้ำใจเนี่ยสุดยอดจริงเลยนะพี่
แล้วก็บอกเลยว่าเงินสักบาทไม่ยอมรับนะ
ช่วยเหลือเต็มที่ใครที่เดือดร้อนนะคุณผู้ชมนะ